พี่เบิร์ตใส่รองเท้าเบอร์อะไรคะ ดอม สี่สิบห้า สาม
ผู้ชายต้องสูงเท่าไหร่ถึงใส่ไซส์ห้าสิบห้า

คือเขาเขาบอกว่าเขาเนี่ยมาเดินในแถวสายไหมเนี่ย

คนไทยเป็นคนสะแก้วแต่มาเดินแถวเขตสายไหม

ไปแจ้งผู้นำชุมชนบอกมาดูหน่อยมาดูหน่อย
ผู้ชายคนหนึ่งตัวใหญ่ตัวสูงยิ่งกับยักษ์เลย
เนี่ยมาเดินมอมแมมแล้วก็ไม่ใส่รองเท้าอยู่เนี่ย

ผู้นำชุมชนนะคะก็คือคุณแตงทิมศิลาลายหรือว่าจาคิงนะคะ
ผู้นำชุมชนสะพานใหม่เขตสายไหมเนี่ย
นี่ต้องออกตระเวนหากว่าสองชั่วโมง

ไม่เจอก็เลยลามปามไปนานถึงสองสัปดาห์
สุดท้ายเจอค่ะเจอผู้ชายคนนี้นะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านันทยศเนียมศรีอายุยี่สิบเจ็ดปี
ย้ำอีกรอบหนึ่งนะเมื่อกี้เห็นเขายืนไหม

นี่แหละค่ะทีนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปเลย
ไปคุยกับคุณนันทยศเราอยากฟังว่าแบบเออเป็นไหม

เขาบอกว่าจริงเขาเป็นชาวจังหวัดสะแก้วนะ

เป็นลูกคนเดียวบ้านก็ถูกยึดก็เลยตัดสินใจ
เดินทางจากสะแก้วเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
ตั้งใจจะมาหางานทำเรียนจบแค่ชั้นม๓
เคยทำงานมาแล้ว สามถึงสี่ ครั้ง
และครั้งนี้ตกงานหางานมาแล้วสามเดือนพี่เบิร์ต

เออทีนี้ที่มันหนักกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม
กระเป๋าเอกสารหายอีก
ข้างในเนี่ยเอกสารสำคัญทั้งนั้นเลยนะคะ
บัตรประจำตัวประชาชนวุฒิการศึกษาโทรศัพท์มือถือ
ก็เลยต้องอาศัยคือเดินขอเงินชาวบ้านเพื่อซื้อข้าวกิน
เขาบอกว่าขอโอกาสให้เขาหน่อยได้ไหม

ความทรงความสูงเขาที่มันเยอะกว่าคนอื่น
ไม่ได้ไม่ได้เป็นปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรเลยนะคะ โอ้โห

ตอนนี้สิ่งที่อยากได้คืออะไรรู้ไหม ครับ

ต้องตัดให้เขาเออตัดให้เขาหน่อย

เวลาเรา

แต่ดูท่ามันมันคงจะทำไม่ได้

ผมไปนอนข้างทางนอนข้างถนนเนี่ยครับ
ผมถอดวางไว้ไงไม่รู้ใครเอาไปพวกคนบ้าคน
ถ้าเขาให้ทำผมก็ทำเต็มที่ ตลอดนะพี่

ใช่แต่ว่ามันหาชุดได้ยากพี่
เห็นใจนะคะคุณนันทยศเห็นใจมากนะคะ
ล่าสุดค่ะจ่าคิงนะคะก็ช่วยเบื้องต้นก่อนคือ
รวบรวมเงินเป็นค่ารถกลับบ้านที่สะแก้ว
แล้วถ้าเกิดว่ามีใครเมตตาต้องการที่จะรับคุณนันทยศ
เข้าทำงานเป็นรอปภก็จะดีมากเลยนะคะ

ไปขอเงินคนอื่นซื้อข้าวกินแบบนี้
แต่ผมเชื่อว่าสรีระของคุณนันทยศเนี่ย

เหตุการณ์อะไร ได้ทั่ว นะ แต่ ร้านตัดรองเท้าต้องเข้าแล้วล่ะ นะ ช่วยเขาหน่อยช่วยใครช่วยได้ช่วยเขาหน่อยนะฮะ กว้างไกล เออโอ้ ใช่ ค่ะ อืม ครับ